วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช

วันของคราบน้ำตาที่ไม่เคยเหือดหาย
ตุลาคมนี้ ร่วมรำลึก สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งความอาลัย
กับบรรยากาศแห่งความจงรักภักดีของคนไทยทั้งประเทศ
ตลอดทั้งวันในทุกช่วงข่าวไทยรัฐทีวี